ความโกรธแค้นของญาติผู้ตายที่เก็บเอาไว้สิบห้าปี

ผู้ชายคนหนึ่งเคยก่อเหตุข่มขืนแล้วฆ่า
เยาวชนหญิงสองคนในพื้นที่เพชรชบุรี

ย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ที่ผมเข้าใจ

หน้าพี่กู

กั้นตรงนี้ดิกั้น
กระดูกก็ไม่ได้เห็น

ดูไม่เป็น
ดูก็ไม่ได้เห็น
ดันไป
กลับมาลองกลับพอมาลองกลับ
ช่วงสายสายวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ

นะครับนี่คือนายเชิดศรีจูมอายุห้าสิบสามปีนี่

เขาย้อยด้วยห้าสิบกว่านายคุมตัว

คำรับสารภาพ หนีคดี
ไปสิบห้าปีนี่ฮะ

เกินสิบห้าปีไปเพื่ออนาจารย์

ค่ะนะอีกคนนึงก็ถูกคม

แนนอายุสิบหกปีเป็นชาว
เขาย้อยเพชรชบุรีทั้งคู่ค่ะเหตุการณ์
เกิดขึ้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี่หนีคดี

รีนะฮะสิบห้าปีด้วยกัน วันนี้ที่

พลจุดนี้ในเชิด
บอกว่าเอารถหัวลาก

แล้วโทรหาเด็กหญิงจู

เพราะว่าบ้านของน้องจูนเนี่ยขายพวก

เคยไปกิน ออกอุ

หมดให้มาช่วยหน่อยให้มา

อายุสิบหกเป็นรุ่นพี่และ

อยู่สี่เดือน ขี่จัก โอ้โห

กันจะไปช่วยตาเชิดเนี่ย

พอไปถึงในเชิด
อุบายให้แนนเนี่ยรออยู่

ว่าน้ำมันหมดค่ะแล้วเดี๋ยวจะขี่จาก

กับจูน ไปถึงป่า

จูนเอาไว้ในหนองน้ำ

ค่ะที่แนนรออยู่อะแล้ว
อุบายชวนให้แนนเนี่ย
ขึ้นไปบนรถพ่วงอ้างว่าจะ
พาไปเที่ยว จูนเนี่ย

โอ้โห แล้วบีบคอน้องแนน
จนเสียชีวิตบนรถ เนี่ยรถเนี่ยรถรถลักษณะ
แบบเนี้ยจากนั้นก็ขับ

แนนที่นู่น ช่วง

ลักษณะท่าทางในเชิ
ศไม่ได้สลดเลยนะฮะ

เขาเป็นยังไง ทำท่าดิหัวผู้หญิงหันทางไหน เออเองขึ้นมาเลย ถอดรองเท้าเลย เอาคล่อมยังไง ถอดทำท่าคล่อม นอนก็นอนกอดกันอย่างนี้นะครับ ไหนเอานอนนี่นอน นอนแบบนี้ใช่ไหม ทำเหมือน
แบบดูยิ้มดู

สลดอะไรเลยโอ้โหนี่ฮะ
ทุกผู้ชมครับ

คนแรกนี่คุณพ่อของน้องแน
นะน้องแนนนี่อายุ

สาวมารอเลยนะฮะ มา

ห้าสิบนาย โอ้โห พอ ค่ะ

จากรถตู้ครับ ทั้งคุณพ่อของน้องแนนแล้ว
ก็ญาติญาตินี่ วิ่ง

เข้าไปเลย มุ่งไป

คือในเชิดด้วยความ

ค่ะนี่คุณพ่อของน้องแนนนะฮะถือรูป
ลูกสาวมาด้วย โอ้โหนี่ฮะ

ก็ต้องพ

กับคุณพ่อแล้ว

เนี่ย เดี๋ยวก็จะโดน

นี่ฮะสุดท้ายตำรวจก็ต้องยกเลิก

ทำแผนนะครับ แล้วเอา
ตัวในเชิดเนี่ยขึ้นรถตู้
ออกจากพื้นที่ไป เดี๋ยวดูนะฮะนี่

ขับคือยืนขวางเลยอะโอ้โหนี่ฮะสิ่งที่

โอ้โห แต่ตำรวจ

กราบเท้าหรือว่า ต้องมา

น่ารอด มีเสยอะ

ปี แทนที่ลูกหลาน สิบห้าปี

รมาน ก็คนหนึ่งอายุสิบสาม
อีกคนนึงอายุสิบหกซึ่งตั้งท้องสี่เดือน
หลอกว่าลดน้ำมัน

เนี่ย จะข่มขืนเขาแล้ว

ขืนเขาเสร็จไปบีบคอเขาตาย นี่ฮะ สุด
ท้ายตำรวจก็ กัน

คือบอกว่ายังครับ

นะ เห็นบอกถึงจะ

จับได้แต่ยังไม่เจอศพ

พบศพเลยนะฮะ

เขามากินข้าวที่ร้านที่ร้านเพราะว่าแม่น้องจูนอะ ขายอาหารตามสั่งเขาก็มากินข้าวมาลงไม้แล้วก็มา ขายอาหาร
กินข้าวที่ร้านอะไรเงี้ยก็แบบรู้จักกับน้องอะไรเงี้ยเออน้องก็คือความไว้ใจ แต่ไม่รู้ว่าหลอกมัน เห็นว่าวัน

มันหลอกมันหลอกให้ออกไปซื้อน้ำมัน
เขามีเบอร์โทรน้อง มี เนี่ย เขาเคยไปมาหาสู่
มีเบอร์ ใช่เขาไปกินข้าวที่บ้านน้อง ค่ะมันหลอกเพราะว่ามันขึ้นรถไปแล้วไง ทำไมตั้งสิบสี่ปีทำไมตั้งแต่วันแรกอะมัน
พูดว่ามันเอาพี่หนูไปทิ้งไหนอะ นี่ฮะ คือญาติ

อยู่ในพื้นที่แถวย่านเขายอ
เพชรบุรีนี่แหละแต่น้องแนน

ชบุรีอะ ภูมิกับ ค่ะ

ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะคดีนี้เหตุ

ห้าปี สภาพ

ไม่ได้ เดี๋ยวทางเขา
ย้อยเนี่ยสพเขาย้อยต้องประสาน
กับสพปากท่อที่ราชบุรีแล้ว

งานช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดตอนเกิดเหตุว่ามี

ค่ะ คือน้องจูนเนี่ยวัน

ห้าหนึ่ง วันรุ่งขึ้น
นี่ไปเจอศพเลยนะฮะเดี๋ยวขอดูเมื่อสัก
ครู่นี้หน่อยน้องจูนเนี่ย

วันวันก่อเหตุ ค่ะ

น้องจูน น้องแนนเนี่ย ใช่ค่ะ

นั่นแหละสิบแปดมิถุนาห้าหนึ่งจนถึง

สิบสี่ปีสิบเอ็ดเดือนสิบเจ็ดวัน จับผู้ต้องหาได้

ท่านผู้ชมครับ ช่วงเวลาของการก่อเหตุ

คือตอนนี้ตำรวจจะให้ชุดสืบสวนเนี่ยไปตรวจพวก

ไม่รู้ว่าข้อมูลมันจะยังถูกเก็บอยู่ไหมหรือว่าถูกล้างไปแล้ว
อย่างน้อยถ้าเจอจุดจอดรถในวันนั้น
ก็อาจจะใกล้เคียงกับพื้นที่ในการเอาศพไปทิ้งก็เป็นได้

จากการสอบสวนพบว่าหลังจากก่อเหตุนะครับ

ยังไปก่อเหตุข่มขืนอีกคดีนึงนะ

น้องแนนกับน้องจูนนี่มิถุนายนห้าหนึ่งใช่ไหม

พฤศจิกายนห้าหนึ่งที่หลบหนีคดีของน้องแนนน้องจูนไปเนี่ย
ไปก่อเหตุข่มขืนที่มุกดาหารด้วย

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็ข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบีดามารดา
เพื่อหากำไรหรือเพื่ออนาจารย์กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ตอนนี้ก็ได้ตัวไปดำเนินคดีแล้ว

ตลอดระยะเวลาสิบห้าปีหนีไปอยู่หลายจังหวัดใช่ไหมครับ

ไปไล่ดูไหมว่าแต่ละพื้นที่ที่อยู่เนี่ย
มันมีคดีลักษณะนี้แล้วจับคนร้ายไม่ได้หรือเปล่า
อย่างน้อยตอนนี้ก็สามคดี
คดีแล้วโอ้โห เอา